สำหรับคดีคนร้ายฆ่าปาดคอครูสาวจนเสียชีวิตในห้องเช่า
หลังจากที่ต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เนื่องจากเกรงปัญหาในเรื่องของความปลอดภัย
มาในช่วงดึกเจ้าหน้าที่ก็ได้นำผู้ต้องหาไปทำแผนอีกครั้ง
โดยตอนนี้ตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา

ขณะที่เจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุตอนนี้นะครับ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ

เพื่อเตรียมย้ายออกไปอาศัยอยู่ที่อื่น
หลังเจ้าของห้องเช่าประกาศเลิกกิจการ
หลังเกิดเหตุคนร้ายฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้าง

เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
จนกลายเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคม
ห้องเช่าห้องนี้นะคะเป็นห้องเช่าที่อยู่มานานที่สุด

ก่อนหน้านี้ที่นี่อยู่กันอย่างสงบ
แล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรนะคะ
จนกระทั่งครั้งล่าสุดครั้งนี้
ที่เกิดเหตุฆ่าปาดคอครูสาวขึ้นค่ะ

คือผู้เช่าที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าแห่งนี้

โดยยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ตัวเธอเองจะไม่ได้สนิทสนมกับครูที่เสียชีวิต
แต่ก็เคยได้พูดคุยและทักทาย

ซึ่งทั้งตัวเธอและผู้เช่าคนอื่น
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น

เพราะว่าเจ้าของห้องเขาบอกว่าเขาจะปิดหอ
ก็คือถ้าเกิดเขาปิดสำนวนคดีได้แล้ว
ก็คือเขาจะทุบฝั่งนั้น

แหละ

ห้องเช่าแห่งนี้มีทั้งหมดสิบห้อง
เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

และประตูเหล็กดัดมุ้งลวดแล้ว

เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ที่อาศัย
ซึ่งที่ผ่านมาการรับคนที่เข้ามาพัก

แต่สำหรับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในครั้งนี้
ไม่ได้เป็นคนที่มาเช่าอยู่ตั้งแต่แรก
เราต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชน

คือสำเนาบัตรอะไรเอามาหมดนะ
แล้วก็ทะเบียนบงที่บ้านปุ๊บ
ทำงานอะไรเราต้องคุยหมด
แต่ ไอ้คนที่มาเช่าเนี่ยไม่ใช่ไอ้ผู้ชาย
เป็นผู้หญิงชื่ออาร์มเป็นกระเทย

สามเดือนปุ๊บเขาเอาไอ้ผู้ชายคนนี้เข้ามา

ก็ถามไปถามมาเขาบอกเป็นแฟนกัน

ขอผัดผ่อนในค่าเช่าไปเรื่อยๆ

โดยเฉพาะเจ้าของห้องเช่าที่เอ็นดูครูเหมือนเป็นลูกหลาน
หลังเกิดเหตุการณ์น่าสะเทือนใจขึ้น
จึงทำให้เจ้าของห้องเช่าทำใจไม่ได้
ตัดสินใจยกเลิกกิจการ

จะมีการทำบุญห้องของผู้ตาย
ก่อนที่จะทุบห้องเช่าทั้งหมดทิ้ง
เขาจะทุบฝั่งนี้ออกเลย

ผู้ต้องหายังถูกฝากขังในเรือนจำจังหวัดสระบุรี
เพื่อรอการสอบสวนเพิ่มเติม
และรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์

ว่ามีการกระทำชำราวผู้ตายด้วยหรือไม่
ซึ่งคาดว่าจะทราบผลภายในสามวัน
ก่อนที่ตำรวจจะสรุปสำนวนคดีทั้งหมด

ตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน